คือขับมาแล้วอีท่าไหนไม่รู้ข้ามเลนมาพุ่งชนร้านต้นไม้
เพราะอะไรเขาเมาเหรอหรือเขากลัวอะไร

ใช่มันเร็วมากค่ะคุณผู้ชม

แล้วเนี่ยตอนแรกด้วยความที่แสงด้วยนะคุณ
มันมองไม่ค่อยจะเห็นเลยว่านี่คือรถเก่งที่มาพุ่งชน
ใช่ฮะตอนแรกผมคิดว่ามอเตอร์ไซค์นะ

เห็นไหมล่ะพุ่งชนร้านขายพันไม้ดอกไม้ประดับค่ะอยู่ริมถนนสายนางรองลำปลายมาสที่บุรีรำ
มันเกิดขึ้นกลางดึกเลยตีหนึ่งมั้งตีหนึ่งกับตีสองอะค่ะ

ล้อชี้ฟ้าอยู่กระจกหน้ารถนี่แตกหมดเลยนะ
รอบคันเสียหายหมดค่ะแล้วชิ้นส่วนกระถางต้นไม้แล้วต้นไม้ก็เสียหาย
เอ้าไหนคนขับอะคนขับเป็นอะไรหรือเปล่า
เราไปเจอเจ้าของ ร้านคือนายสราวุธสุดตาเขาเอาคลิปนี้นะมาร้องกับสื่อบอกว่าอยากให้คนขับเก๋งคันนี้มารับผิดชอบค่าเสียหายหน่อย ครับ
อ๋อคนขับไม่อยู่คนขับไปแล้ว ทีนี้เจ้าของร้านเล่าแบบนี้ค่ะ ครับ
คืนนั้นน่ะนะนอนอยู่ในบ้านอีกหลังนึงแล้วบ้านอยู่ตรงข้ามกับร้านดอกไม้ตรงร้านต้นไม้ตรงนี้เลย
แล้วในร้านเนี่ยมีพ่อตากับแม่ยายนอนเฝ้าร้านอยู่ได้ยินเสียงโครมออกมาดูเห็นรถเก๋งสภาพแบบนี้แล้ว
แต่ไอ้คนขับอยู่ไหนล่ะหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอแล้วพอมาดูกล้องวงจรปิดก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยค่ะ
ว่ารถเก๋งเนี่ยแซงรถคันอื่นมาแล้วก็พุ่งชนร้านแบบไม่ได้เบรกเลยทีนี้ มันมีกล้องตัวหนึ่งนะจับภาพได้
ว่าคนขับเนี่ยอายุประมาณสักสามสิบหน่อยเขาทิ้งรถนะคุณหลังจากเกิดเหตุแล้วก็วิ่งหนีไปหลังร้านเลย
ให้มันค้างเติ่งไว้แบบเมื่อกี้นะ ใช่
เขาไม่รู้จะทำยังไงจะยกรถลงมาเองให้มันอยู่ในสภาพปกติเขาคงไม่ทำหรอก
เพราะฉะนั้นก็ทิ้งไว้อยู่ในสภาพแบบนั้นและความเสียหายที่เกิดขึ้นนี่เป็นแสนเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม
ช่วงสายเมื่อวานนี้แล้วมีผู้หญิงคนนึงมาบอกที่ร้าน
มาบอกที่ร้านแบบนี้บอกว่าฉันเนี่ยเป็นแม่ของคนขับรถคันนี้เองเดี๋ยวจะรับผิดชอบค่าเสียหายทั้งหมดนะ
แล้วเราก็เลยถามไงคุณแม่คุณแม่แล้วลูกแม่ล่ะลูกแม่อยู่ไหนอ๋อลูกแม่ไม่ได้มาด้วยหรอก
เพราะว่าลูกแม่เจ็บรักษาตัวอยู่ฝั่งผู้เสียหายเขากังวลไงว่าที่แม่มาพูดว่าจะรับผิดชอบ
แต่ก็ไม่ได้มีแบบเป็นจดหมายเป็นลายลักษณอักษรอะไรเลย กลัวว่าที่บอกว่าจะรับผิดชอบจะรับผิดชอบจริงหรือเปล่าครับ
แล้วดูสิต้นไม้ของร้านเนี่ยหักเหิกหมดเลยนะ ใช่ค่ะลองฟังเจ้าของร้านดูนะคะ
เขาออกจากรถได้เขาวิ่งเข้าไปนี่กล้องจับได้วิ่งไปนี่แหละวิ่งไปในซอยหลังหลังหลังร้านนี่ ครับ แล้วก็ข้ามกำแพง
เขามากี่คน ผู้ชายผู้หญิง คนเดียวครับ ผู้ชายครับ
แม่แม่คนขับอะเขามาติดต่อแล้วครับ ว่าคนขับอะไปอยู่บ้านนะแม่ไปไปรักษาตัวอยู่บ้านคือไม่ยอมไปโรงพยาบาลอะ
ตอนนี้พี่กังวลเรื่องอะไร กังวลเรื่องนี่แหละครับ กลัวเวลาคือกลัวเมาแล้วขับ แล้วคือกลัวระยะเวลามันก็นานแล้วเนาะกลัวตำรวจไม่ติดตามเรื่องให้กลัวแอลกอฮอล์ในปริมาณแอลกอฮอล์มันลดลงนะครับ
เขาว่ารอแจ้งประกันผมก็ไม่รู้เหมือนกันแจ้งประกันก็ต้องเขาก็คงไม่
แจ้งหรอกเพราะว่าคนขับเมาใช่ไหมล่ะพี่คือเพราะว่าผมว่าเมาเพราะว่ากลัวได้ตรวจแอลกอฮอล์แล้วก็คือออกจากรถได้ก็คือวิ่งเลยครับไม่ใช่เดิน นี่ไง คุณผู้ ชมตั้งข้อสังเกตเหมือนดิฉันเลยพอ เห็นข่าวนี้คิดดูสิการที่เขาไม่อยู่หลัง จากเกิดเหตุอะทีแรกก็คิดว่าเขาเจ็บหนักหรือเปล่า อ้าวก็ไม่ได้อยู่โรงพยาบาลนี่อยู่ที่บ้าน แปล ว่าอะไร ตัวเขากลัวตำรวจมาตรวจแล้วเจอแอลกอฮอล์หรือเปล่าเมา หนักหรือเปล่ากลัว โดนเรื่อง อืม ครับเออ อ่าฮะอ่าฮะ ทิ้งรถแล้ววิ่งเลย นี่พี่เขาบอก อืมครับ
หรือเปล่า ดังนั้นค่ะ เราก็เลยไปคุยกับตำรวจที่สภนางรองตำรวจบอกแบบนี้
คนขับน่ะรู้แล้วว่าคือใครรักษาตัวอยู่แต่ให้ทางโรงพยาบาลเนี่ยเจาะเลือดแล้วนะ
วัดปริมาณแอลกอฮอลในเลือดเอามาประกอบสำนวนแล้วก็ดำเนินคดีตามขั้นตอนต่อไป
ดูสภาพรถสิ ข้าง หน้ายุบไปหมดเลยนะพัง ยับไหมฮะ